เราเริ่มต้นกันด้วยคดีนี้ก่อนนะ ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้นะครับคงต้องไล่สืบสวนกันต่อว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใครนะครับแต่จากสภาพศพต้องบอกว่าโหดเหี้ยม นะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำ ลักษณะเหมือนกับท่อส่งน้ำ มีคนไปเจอศพชาค่ะ ค่ะ ยคนหนึ่งนะฮะที่ต้องดึงขึ้นมานะ กู้ภัยต้องใช้เชือก อืมนี่ค่ะ
นะไปมัดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ นี่ฮะ ช่วยกันหลายคนแล้วก็นำศพขึ้นมาตรวจสอบนะฮะ ศพของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับ ที่อยู่ที่ใต้ท่อระบายน้ำเนี่ยนะฮะพอเอาขึ้นมาแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยตรงจุดนี้คือ จุดที่เป็นทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุด ชาวบ้านแถวนั้นเรียกคลองบางขวางนะฮะ อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรม

ของผู้ชายคนนี้ถูกใส่กุญแจมือไพร่หลัง ใส่กุญแจมือไพร่หลังเอาไว้แบบนี้นะฮะล็อกไว้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วผมข้างๆนี่เกรียน แต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะยาวไปถึงข้างหลังท้ายทอยนะครับและจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรอยกระสุนปืนนะครับซึ่งยังไม่ทราบชนิดนะคอืม ค่ะ รับ ยิงเข้าที่ศีรษะของผู้ชายคนนี้ แต่เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่
การตรวจสอบเนี่ยลักษณะคือการถูกจ่อยิง ระยะเผาขนหนึ่งนัดด้วยกัน ในตัวผู้ตายไม่มีหลักฐานอย่างอื่นแล้ว
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ ท่อระบายน้ำจุดนี้นะครับ ที่เป็นจุด ทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุด
หรือว่าคลองบางขวางในพื้นที่ตะบนท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ความกว้างเนี่ยนะฮะประมาณ สองจุดห้า เมตร ถ้าดูความสูงนะสูงจากผิวน้ำถึงพื้นถนนประมาณ สอง เมตร
แล้วน้ำตรงนี้เนี่ยลึกอยู่สองถึงสามเมตร ท่อระบายน้ำแห่งนี้ที่คลองบางขวางนี้นะครับ
จุดที่พบศพเนี่ยน้ำนิ่งไม่มีกระแสน้ำไหลผ่านนะครับเนื่องจากปิดประตูน้ำเอาไว้นะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่า คนที่ก่อเหตุ น่าจะทำร้ายเขายิงเขามาจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้ เพราะว่าแถวนี้นอกจากเป็นคลองส่งน้ำท่อระบายน้ำแล้วเนี่ย
มีน้ำลึกแล้วเนี่ยนะฮะยังเป็นสวนปามนะครับไม่มีสิ่งก่อสร้างด้วยเป็นสวนปาม
ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยคือพื้นที่ค่อนข้างเปลี่ยวค่ะนะก็เลยเอาศพมาทิ้งอำพลางเอาไว้นะครับ
ถนนที่ผ่านท่อระบายน้ำจุดนี้นะครับถ้าเป็นจุดถนนเส้นผ่านจุดต่างนะครับ
จะสามารถทะลุออกถนนใหญ่เข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราชได้
จากถนนใหญ่มาถึงจุดที่พบศพเนี่ยจะลึกเข้ามาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ถือว่าลึกพอสมควร แต่ถ้าดูจากสภาพศพเนี่ย การเสียชีวิตครั้งนี้ถือว่าไม่ธรรมดา
จะเป็นจากอะไรความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องของการหักหลังแก๊งค้ายาหรือว่าอะไร
ถึงขั้นต้องจับใส่กุญแจมือมัดไพ่หลัง แล้วยิงระยะจ่อเผาขนที่ศีรษะหนึ่งนัดจนเสียชีวิต
ค่ะเราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไป
จุดแรกที่ไปเนี่ยจุดนี้เลยจุดที่พบศพนะคะที่ท่อระบายน้ำ
ไปคุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกนายสัมเภากาญจนอารีอายุสี่สิบปี
เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าตอนแปดโมงกว่าเขาออกไปหาปลาที่คลองบางขวาง
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป แล้วเหลือไปเห็น เหมือนมีวัตถุเขียวๆอยู่ไกล
ตอนแรกคิดว่าเป็นสุนัขตายแล้วลอยน้ำมา เขาก็ตัดสินใจขี่รถไปจอดใกล้ๆ
ก็เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบอะค่ะ
ศพของผู้ตายเนี่ยค่ะพอเจ้าหน้าที่นำขึ้นมาจากน้ำเขาก็พยายามดูแบบใกล้ๆนะคะ
ก็คือยังพอมีเขาของใบหน้าอยู่อะค่ะครับเขาบอกว่าไม่คุ้นเลยนะคะ
เขาจะรู้จักกันหมดแหละพยายามจะดูไม่คุ้นน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะแบบนี้มันเป็นไปได้ไหม
ว่าคนร้ายอาจจะไปทิ้งศพตรงจุดอื่นแล้วศพลอยมาแล้วมาติดอยู่ตรงนี้
ครับนายสัมเภายืนยันแบบนี้นะคะคนที่พบศพคนแรกบอกว่า
ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคลองตรงนี้เป็นคลองน้ำนิ่งค่ะ
คุณผู้ชมประตูระบายน้ำก็ปิดอยู่ดังนั้นคาดว่าตั้งใจนำศพไปทิ้งตรงนี้
เหมือนกับว่าตั้งใจเอาศพไปทิ้งใต้ท่อระบายน้ำอะค่ะครับ
แต่พอศพขึ้นอืดก็เลยลอยโผล่ขึ้นมา
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็หาข้อมูลเพิ่มนะคะ

กับคนพบศพคนแรกแล้วก็ไปคุยกับอาสาสมัครมูลนิธิใต้เต็กตึงคนที่ไปเก็บศพค่ะ
นายจตุพลแพ่วกสินอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เขาบอกว่าพอได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านก็รีบไป
พบศพผู้ตายอยู่ในช่องท่อระบายน้ำลักษณะคือนอนหงาย
แต่มือทั้งสองข้างถูกใส่กุญแจมือไพ่หลังเอาไว้
มีร่องรอยถูกกระสุนปืนยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ใกล้ใกล้กันประมาณสักห้าเมตรนะคะจะเป็นประตูระบายน้ำอะค่ะ
ย่าเนี่ยขึ้นรกทึบเลย ก็พยายามจะดูรอบๆตรงนั้นมันก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร ครับ
จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครคุ้นหน้าผู้เสียชีวิต
ปกติถนนเส้นนี้เป็นทางเปลี่ยวค่ะเป็นสวนปามคนแถวนั้นบอกว่าไม่ค่อยมีรถผ่าน
ก็ทะลุได้หลายทางคาดว่าถนนลูกรังเส้นเรียบคลองหัวหัวตรุดนะคะ ครับ
น่าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายขับรถมาแล้วก็ตั้งใจทิ้งศพที่จุดนี้
ใส่ใจมือด้านหลังแล้วก็ ศีรษะมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วย

แล้วก็เป็นยาวมาด้านหลัง

ใส่กุญแจมือด้วยเราก็น่าสันนิษฐานได้ว่าน่า
ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้าร้อยเมตร
เล่าให้ฟังว่าเธอกับเพื่อนคนงานนะคะ
ขับรถผ่านจุดที่พบศพทุกวัน
เพราะว่าเป็นถนนที่ต้องผ่านเข้าไปที่ไซส์งานก่อสร้างนะคะ
ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต
ไม่เคยได้ยินเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว

แต่ยอมรับว่าถนนจุดที่เกิดเหตุค่อนข้างจะเปลี่ยวมาก

คือทุ่มกว่าคนงานชาวบ้านแถวนั้นเข้านอนกันหมดแล้วอะค่ะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเธอก็ไปดูนะ
บอกว่าพยายามจะดูว่าเอ๊ะมันคนแถวนี้ไหม
หน้าเขาบ้างไหมเธอบอกไม่คุ้นเลย
คนงานในแคมป์ก็ยังอยู่ครบทุกคนไม่มีใครหายไป
ก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ค่ะ
เมื่อตอนนั้นก็ เงียบหมดบดอีปั้นไปปั้นมาก็ไม่บอกในใจงานนี้เขาก็ ก็เหลือปีเต้ก็ไปนอนหนองหมดยังแต่เราก็อยู่ในนี้ แต่ว่ายังมีแจ้งปืนไหมไม่มี คนตายแล้วก็ไม่ใช่คนเรื่องนี้นะไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นหน้าแก ไหลคลองนั่นคือมันมันนิ่งขนาดอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ไหล นิ่งมันจะก็จะเปิด ตู้น้ำเวลาน้ำมากมากๆกันก็จะเปิด

ตำรวจสพชเมาที่นครศรีธรรมราชนะครับ
นิษฐานว่าผู้ตายคงเป็นคนนอกพื้นที่นะฮะ
ก็คือถูกอุ้มมาจากที่อื่นนะครับ
สู้นะครับพอมาถึงจุดตรงนี้ ก็คงจะใช้ปืนยิงเขายิงแบบ
กะว่าจะเป็นการอำพลางคดีไม่ให้ใครเห็นตรงจุดนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เปลี่ยวด้วยนะครับเชื่อว่าคนร้ายต้องมีมากกว่าสองคนนะฮะ
คงใช้รถนะเป็นรถยนต์หรือว่ารถกระบะนะครับเป็นยานพานะในการพาตัวผู้ตายมานะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนก่อน

ในพื้นที่แถวนี้หรือว่าพื้นที่ไหนก็แล้วแต่
จะมีใครที่แจ้งความคนหายเอาไว้ไหม

ลักษณะแบบนี้ทรงผมแบบนี้มีรอยสักแบบนี้

เอาละตรงจุดที่เจอศพไม่มีกล้องวงจรปิด

ถ้าตามคาดการณ์ของระยะเวลาของการเจอศพ

มีรถต้องสงสัยขับเข้าขับออก
เส้นทางแถวนี้บ้างหรือไม่อย่างไร
มีชาวบ้านคนอื่นอีกไหมที่ยินเสียงปืนอะไรบ้างหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ต้องไปไล่ขยายผลเพิ่มเติมนะคะ